การลวงโลกอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้เนี่ย
ชาวเน็ตต่างทยอยค่อยออกมาแฉเรื่อย
ทีละเรื่องสองเรื่องแล้วก็มาประติดประต่อกัน
จนทำให้รู้ว่าโอ้โหการลวงโลกเรื่องนี้
มันโอ้โห น่าสนใจมากอะไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นอะ
คือคุณผู้ชมลองคิดง่ายก็ได้ครับว่า
ถ้าคนเราจะโกหกอะไรสักเรื่องหนึ่ง
หรือว่าจะกี่เรื่องก็แล้วแต่จะโกหกได้กี่เรื่องและยาวนานได้กี่วัน
เนี่ยค่ะ บอยสกลค่ะ ตอนนี้เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน Twitter นะคะครับ
ชาวเน็ตก็ทยอยออกมาแฉเรื่อย
อยสกลคนนี้ค่ะเขาหลอกลวงตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมศึกษา
คือเขาก็อ้างว่าเขาเรียนโรงเรียนชื่อดัง
อ้างว่าเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบอ้างว่าเรียนโรงเรียนเตรียมอุดม
อย่างนี้ค่ะจนสุดท้ายก็ถูกจับได้
คือเรียนมัธยมอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเศร้า
แต่ว่าก็อ้างอ้างไปเรื่อย
แล้วก็อ้างว่าตัวเองเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สุดท้ายก็อ้างว่าเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แล้วก็มีการแต่งตัวด้วยชุดนิสิตนะคะ
แล้วก็รูเมดคือเพื่อนร่วมห้องก็บอกว่า
ก็เห็นเขาแต่งตัวไปเรียนทุกวันเลย
แล้วก็มีใบเกรดมาโชว์ในโลกออนไลน์ด้วย
แล้วก็มีภาพไปถือป้ายในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ด้วย
ไปฝึกงานไปทำงานอะไรเยอะแยะไปหมด
เท่ากับว่าเขาโกหกตั้งแต่มัธยมยันเรียนมหาวิทยาลัย

หลายเรื่องหลายราวและหลายปี
และโกหกมาเรื่อยอย่างต่อเนื่องค่ะ
เคยได้ยินข้ออ้างของคนที่โป๊ะแตกมาแล้วก่อนหน้านี้

พอเริ่มโกหกแล้วก็ต้องไหลไปตามน้ำ
ก็ต้องโกหกไปเรื่อยหาทางลงไม่ได้
ทำไมถึงกล้าโกหกได้ต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้

ใช่ แต่มันเริ่มมีแล้ว
ในโลกโซเชียลเริ่มทยอยออกมาแล้ว

วีรกรรมของบอยสกลคนนี้เนี่ย
เริ่มต้นจากการที่เรียนมัธยมปลายที่ต้องจบลงอย่างกระทันหัน
เขาก็เลยตัดสินใจแต่งตัวชุดนักเรียนโรงเรียนมัธยมชื่อดัง
แล้วก็ไปอ้างว่าเรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบนะ
แล้วก็ตีเนียนเข้าไปเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา

เข้าไปเรียนจนอาจารย์เนี่ยจับได้
เรื่องราวของการเรียนระดับมัธยมศึกษาก็จบลงต่อด้วยระดับมหาวิทยาลัย

เริ่มต้นด้วยการใส่เครื่องแบบนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แต่อีกสักพักก็เปลี่ยนและไปเป็นนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็ไปถือป้ายงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ด้วย
แต่เรื่องมันโป๊ะแตกค่ะ
ชาวเน็ตก็เริ่มเปิดเผยข้อมูลออกมาเรื่อยนะคะ

บอยสกลเนี่ยเขาไปเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาอันนี้เรียนจริง
แล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นประธานรุ่น

แต่มีปัญหาเหมือนกับว่าเขาเรียนได้เกรดเฉลี่ยแค่๑๗กว่า
แล้วก็ถูกรีไทน์ออกไปค่ะ

แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเขาเอาเงินเกือบล้านบาทไปด้วยนะ
จากการเก็บรวบรวมของนักศึกษาปีหนึ่ง

ใช่แต่ว่าทางนักศึกษาเขาบอกว่า
ไม่รู้จะไปตามเอาเรื่องเอาราวจากที่ไหน
เพราะมารู้อีกทีอ้าวบอยสกล
ย้ายไปเรียนที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแล้ว
แล้วเพื่อนที่มหาวิทยาลัยบูรพาก็บอกว่า

บูมชื่นชมแบบบูมแบบเชียร์
ชื่นชมย้ายโรงเรียนแล้วไปเรียนที่จุฬาแล้วอย่างนี้

เขาอ้างว่าเขาลาออกเพื่อไปสอบเข้าใหม่ที่จุฬาอะไรอย่างนี้
แต่ที่บูรพาเขาบอกว่าเขาเกรดไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กว่า

เพจพี่แนะแนวน้องจุลาฉะเชิงเศร้า

กรณีที่บอยสกลเข้าร่วมกิจกรรมค่ายพี่แนะแนวน้องจุฬาฉะเชิงเซา

ซึ่งก็บอกว่าทางกลุ่มถูกนายสกลเอี่ยมสะอาด
หลอกลวงให้เชื่อในสิ่งที่เขาสร้างเรื่องขึ้นมาเองทางเพจ
ขอประกาศว่าต่อจากนี้นายสกลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเพจ
พี่แนะแนวน้องจุฬาฉะเชิงเศร้า

และกลุ่มนิสิตเก่าจุฬาฉะเชิงเซาอีกต่อไป
ต้องออกมาชี้แจงแบบนี้ว่าไม่เกี่ยวนะ

ชื่อจริงคือนายสกลนามสกุลเอี่ยมสะอาด
ชื่อเล่นบอยก็เลยเป็นบอยสกล

เราไปคุยกับอดีตนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์
ของมหาวิทยาลัยบุรพาคนหนึ่งนะฮะ
อยู่รุ่นเดียวกับนายบอยสกลนะครับ
รุ่นที่ ยี่สิบสอง เขาเล่าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้า
บอกว่ารู้จักกันก็เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมคณะ
ตอนนั้นก็อยู่หอพักในมหาวิทยาลัยด้วยกันด้วยนะครับ

สามารถโน้มน้าวใจคนให้คล้อยตามได้เสมอ

ครอบครัวเขามีฐานะมีรถยนต์ขับ
มีบ้านรวยหลังใหญ่มีสระน้ำ
เป็นเจ้าของร้านเพชรเจ้าของรถทัวร์แปดริ้ว
เจ้าของคิวรถสองแถวสายวัดยะโสธรอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็จะพูดแบบนี้อยู่เสมอนะครับ
บอกว่าเรียนจบจากโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียง
จนกระทั่งที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมบุรพามีการคัดเลือกประธานรุ่น
บอยก็ฟอร์มทีมกับเพื่อนลงสมัครแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานรุ่น
หลังจากนั้นนายบอยก็แจ้งกับทุกคนในคณะว่าจะขอเก็บเงินคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
เพื่อนำไปใช้ในการทำกิจกรรมของรุ่นแต่ว่าเก็บครั้งเดียวนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทยาวสี่ปีเลย
แล้วไม่ต้องจ่ายอีกแล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกแล้ว
นิสิตของคณะวิศวกรรมศาสตร์มรุภาทั้งรุ่นเนี่ยมีประมาณเจ็ดร้อยคน
ส่วนใหญ่มากกว่าห้าร้อยคนจ่ายให้นายบอยหมดคนละ๑๗๐๐บาท
เพราะนายบอยบอกว่าถ้าใครไม่จ่ายจะไม่มีสิทธิ์เข้าเรียนวิชาหนึ่งขู่เอาไว้
เพื่อนก็อยากให้จบไงอยากเรียนจบก็จ่ายให้
คิดแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนายบอยรวมเงินไปได้มากกว่าแปดแสนบาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้นายบอยเก็บไว้คนเดียว
กระทั่งในช่วงเทอมที่สองของปีหนึ่งนะ
บอยก็เรียกเพื่อนในคณะมาประชุม
แล้วก็บอกว่าเงินที่เก็บมาได้เนี่ยเกือบหนึ่งล้านบาทเนี่ย

แล้วก็บอกว่าไอ้เงินเนี่ยมันถูกโยกไปอยู่ที่
ประธานสโมสรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยบุรพาเขายื
ไปบริหารจัดการทั้งหมดเลยนายบอยรับรู้เพียงแค่ส่วนที่เหลืออยู่แค่ประมาณเท่านี้
ไม่ถึงหมื่นประมาณแค่สองพันกว่าบาทไม่ถึงหมื่นบาท
ถ้าอยากได้คืนก็ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วก็ขอมอบเรื่องเงินที่หายไป
ให้กับรองประธานรุ่นเป็นคนจัดการนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะซิลแล้ว
ซิลก็คือจะไปสอบเข้าปีหนึ่งที่ใหม่เพราะว่าเขาไปสอบเรียนที่จุฬา
เงินไปอยู่ที่ประธานสโมสรแล้วสโมสรนักศึกษานะฮะพอจบปีหนึ่งนายบอย
ก็ออกไปจริงค่ะโดยปัญหาเรื่องเงินร่วมล้านบาท
ก็ยังค้างคาอยู่นิสิตร่วมรุ่นกว่าห้าร้อยคนที่จ่ายเงินไปให้คนละพันเจ็ดร้อยบาท
ก็ไม่มีใครได้รับคำตอบว่าตกลงแล้วเงินมันหายไปไหนกันแน่

แล้วนะผมว่าน่าจะประมาณแปดแสนเก้าแสนได้ครับเขาว่าว่าตอนนี้เงินเงินอะมันไม่ได้เหลือตามจำนวนนั้นแล้วนะแล้วมันตกมันหายไป
น่าตกใจแบบว่ามันลดลงเยอะครับอย่างเช่น สมมุติว่ามี แปดแสนแต่เหลือหลักพันหรือหลักหมื่นอะไรเงี้ยครับเขาให้ผลว่าเหมือนกับสโมสรเนี่ยยืมไปนะครับ แล้วก็แล้วก็เอาไปใช้อะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับประมาณว่า
โมเอาไปแล้วสโมเป็นคนจัดการ อืมเนี่ยนะฮะแต่ความจริงแล้วเขา

ใช่ค่ะ ตามรายงานข่าวบอกว่าเขาเกรดเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด
ซึ่งเกรดไม่ถึงก็ต้องถูกรีไทน์ออกไป
แต่ก็อ้างว่าเขาไปสอบเข้าจุฬานะ
ซิลไปสอบที่อื่นแล้วติดจุฬาอย่างนี้
และนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
เพื่อนคณะวิศวกรรมศาสตร์รุ่น๒๒
ตอนนี้ก็ยังสงสัยและคลางแคลงใจอยู่
อยากได้คำตอบว่าเงินที่ในบอยสกลเรียกเก็บไปเนี่ย
มันหายไปไหนแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้
เพราะว่าหลักฐานการจ่ายเงินมันไม่มีไง
ล่วงเลยผ่านมาสี่ห้าปีแล้วทุกคนในรุ่นก็เรียนจบหมดแล้ว

นายบอยสกลก็หายไปตั้งแต่วันนั้น
ไม่สามารถติดต่ออะไรได้อีกเลยไม่ได้ติดต่อใครด้วย
กระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละทวิตเตอร์
ได้มีการแฉพฤติกรรมของในบอยสกล

ทุกคนก็โอ้โหนี่คนนี้นี่เองนะฮะ
เคยอยู่ด้วยกันเคยมีปัญหาเคยมีกรณีด้วยกันนะครับ
ทุกคนก็เลยต่างมาพูดคุยกันว่าเออบอยสกลที่แท้อยู่นี่นี่เอง
ลักษณะของที่บอยเข้าไปทำมันคล้ายกันคือการที่เขาเข้ามาเป็นนักกิจกรรม
การที่เขาเข้ามาเป็นผู้นำแล้วก็การที่เขาเข้ามา
แล้วก็เก็บเงินหรืออะไรต่างเนี่ยครับ
ลักษณะต่างที่คนเขาพูดเกี่ยวกับตัวบอยว่า
บอยเป็นคนพูดเก่งเป็นคนพูดน้มน้าวใจคนเก่ง
แล้วก็แล้วในทีมของบอยเวลาบอยทำกิจกรรมเนี่ย
ก็จะมีแต่คนดีเข้ามาเพราะฉะนั้นคนดีเขาก็ไม่รู้โดนหวานล้อมอะไรอย่างนี้ครับ
คนดีเวลาเกิดเรื่องอะไรกับบอยอย่างนี้เขาก็จะไปกันให้บอย

ทีนี้คนที่เขาโดนหางเลขมาตั้งแต่ตอนที่บอยสกลหายหน้าไปจากมบุรพา

ประธานสโมสรนิสิตของมบุรพา

วันนี้อดีตประธานสโมสรนิสิตมหาวิทยาลัยบุรพานะครับ
ที่ถูกนายบอยสกลพาดพิงว่ายืมเงินของคณะวิศวกรรมรุ่นยี่สิบสองเข้าไป
กว่าแปดแสนบาทเอาไปใช้เนี่ย

บอกว่าหลุดพ้นมณฑินกันสักทีนะ

ซึ่งก็คงหมายถึงการที่เขาต้องรอคอยวันที่ความจริงปรากฏ
เพราะว่าในบอยเนี่ยในบอยสกลใส่ร้ายเอาไว้
เงินอยู่ที่เขาแล้วเขาก็เหมือนกับต้องพยายามที่จะชี้แจงมาตลอด
ถูกสังคมมองมาตลอดว่า
เงินไปอยู่ที่นู่นแล้วคุณก็เอาไปใช้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วทำไมโกหกได้ต่อเนื่องขนาดนี้เนอะ

เรียนมหาวิทยาลัยบูรพาจนเพื่อนเรียนจบไปแล้ว

ยังต่อเนื่องมาถึงว่าเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทีนี้ก็ต้องไปดูทางฝากฝั่งของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ อืม

นายธนวัฒน์วงชัยหรือบอลค่ะอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ
เป็นนิสิตปีสามคณะเศรษฐศาสตร์
ซึ่งเป็นประธานสะพานนิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับบอยสกลมาก่อนนะคะ

วีรกรรมเนี่ยก็คือแอบอ้างเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยมาสี่ปีแล้วอะ

ก็คือคาดว่าน่าจะตั้งแต่มีกิจกรรมรับน้องของจุฬา
ก็คือเอาชื่อเอารหัสของนิสิตคนอื่นมาแอบอ้าง
เพราะว่าไปร่วมกิจกรรมรับน้องก็รู้ชื่อรู้รหัสอะไรแบบเนี้ยครับ
ก่อนหน้านี้พบว่าบอยสกลอ้างว่าเรียนมาหลายคณะแล้ว
ทันตแพทยศาสตร์ย้ายมาพาณิชยศาสตร์และการบัญชี
ย้ายมาเศรษฐศาสตร์
แล้วบอยก็ชอบทำกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะค่ายอาสา
ล่าสุดเนี่ยบอยขอทำเรื่องเป็นผู้รับผิดชอบจัดโครงการค่ายวิชาการกระดานขาว
แต่พอทางสภานิสิตตรวจสอบรหัสนิสิตขอดูชื่อ
อ้าวไม่มีชื่ออยู่ในสารระบบ เนี่ยถึงโป๊ะแตก เรื่องก็เลยถูกเปิดเผย อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ตรวจสอบชื่อตรวจสอบร อืม ครับ
ไม่มีอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลย แต่นายบอยไปมีชื่อปรากฏที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
ลงทะเบียนเรียนอยู่ที่นั่น แต่พอความจริงมันปรากฏพอโป๊ะแตกแบบเนี้ย
บอยหายไปเลยนะ ไม่มีใครติดต่อบอยสกลได้เลยนะ อืม ครับ
ส่วนภาพที่บอยเนี่ยไปร่วมกิจกรรมต่างของจุฬาก็คาดว่าบอยใช้ชื่อนิสิตคนอื่นค่ะ
ไปแอบอ้างแล้วก็พูดเก่งไง ใช้วาทศิลป์พูดโน้มน้าวนั่นนี่นู่นนี่
ขอร่วมกิจกรรมอาศัยช่องโหวในการตรวจสอบนี่แหละเข้าร่วมกิจกรรม
เข้าไปถึงหอสมุดของมหาวิทยาลัย ก็คาดว่าเอาบัตรของนิสิตคนอื่นมาสแกนเข้าออก
บอยใช้ข้อมูลปลอมไปสมัครงานด้วยนะคะ ไปสมัครงานบริษัทเครื่องดื่มชื่อดังอะค่ะ เหรอครับ
แล้วก็ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาบอยสร้างภาพว่าตัวเองเป็นเด็กกิจกรรม
คนก็ไม่เอกใจจนสุดท้ายพอตรวจสอบชื่อเข้าไปจริงโป๊ะแตกสิคะทีนี้
ในการทำกิจกรรมเนี่ยเขาแอบอ้างชื่อของของคนอื่นนะคะ
เขาแอบอ้างรหัสนิสิตของคนอื่นในการทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะฮะ
อย่างเรื่องงานบอลอย่างนี้ก็ได้ยินมาว่าเขาเนี่ยไปใช้ชื่อคนอื่นเนาะ
ใช้รหัสของคนอื่นในการสมัครทำงานนะฮะแล้วก็ไปลบเล้าไปขอร้อง
ไปวิงวอนกับคนจัดกิจกรรมว่าเขาอยากจะถือป้ายจริง
อย่างเงี้ยก็ขอให้เขาถือเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพองานเนี่ยมัน
ไม่ค่อยมีคนอาสาเนอะแล้วคนนี้เขาอาสาอยากจะทำอย่างนี้ค่ะ
คนจัดกิจกรรมก็เลยให้จัดไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างที่มีภาพเข้าไปปรากฏที่
ห้องสมุดใช่ไหมฮะเวลาการเข้าห้องเข้าหอกลางของจุฬาเนี่ย
เราจะต้องให้แตะบัตรนิสิตนะครับถ้าไม่ได้เอาบัตรนิสิตมาเนี่ย
ก็สามารถที่จะซื้อบัตรผ่านชั่วคราวหนึ่งวันได้ในราคายี่สิบบาท
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะซื้อบัตรผ่านชั่วคราวเนาะแต่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ย
ก็คือว่าเขาไปใช้บัตรนิสิตของคนอื่นที่เก็บได้
เรื่องมาแดงเพราะว่าเขาไปเป็นคนรับผิดชอบโครงการนะคะ
เป็นค่ายวิชาการค่ายหนึ่งเนาะแล้วการที่เขาจะเป็นคนรับผิดชอบเนี่ย
เขาจะต้องใส่รหัสนิสิตแล้วก็ชื่อนะฮะแล้วเราก็จะเอาชื่อกับรหัสเนี่ย
ไปกรอกลงในฐานของข้อมูลจุฬานะฮะซึ่งพอกรอกไปปุ๊บเนี่ย
ก็ไม่พบชื่อนี้รหัสนิสิตนี้นะคะก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมา
ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยพรผู้ประเสริฐรองอธิการบดีด้านกิจการนิสิตจุฬานะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราบอกว่าหลังตรวจสอบจนชัดเจนแล้วว่า

นี่เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆนะคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะเรื่องราวการโกหกของบอยสกลมันเยอะมากจริงๆเวลาเราจำกัดมากเล่าไม่หมดมันเยอะมากอะ
นี่ย่อแบบย่อของย่อของย่อของย่อนะ

ตัดตอนเรื่องตอนที่ไปหลอกเข้าไปเรียนเป็นนักศึกษาของธรรมศาสตร์นะแล้วก็จับได้ก่อนก่อนจะมาจุฬานะ
แล้วก็เรื่องของทางสมัยมัธยมศึกษาก็มีอีกนะมันเยอะอะ

เผื่อเดี๋ยวเขาจะปรากฏตัวออกมา
หรือว่าถูกตามตัวได้ท่านจะได้ต่อกันถูกว่าอ๋อเรื่องของบอยสกลมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเอง